ถ้าเป็นความจริงตามที่ผู้เสียหายพูดเนี่ยถือว่าโหด

แต่อยากให้คุณผู้ชมฟังเสียงทุกประโยคในคลิป

เพราะว่าสองฝั่งพูดไม่ตรงกัน

เหมือนกำลังเปิดห้องแล้วก็จะมีความสัมพันธ์กัน
แล้วภาพมันตัดมาเป็นคลิปซึ่งฝั่งของเมียหลวงเป็นคนถ่ายเอาไว้
ฝั่งเมียน้อยเนี่ยสภาพสะบักสบอมมีผ้าขนหนูผืนเดียวปิดร่างอยู่

แล้วร่างกายอวัยวะข้างในฉีกขาดเพราะว่าถูกด้ามไม้กวาดแทงเข้าไปที่อวัยวะเพศ
แต่ทั้งหมดเมียหลวงบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำไปดูคลิปนี้ก่อนครับ
ในคลิปนี้เป็นเสียงของที่เขาใช้ว่าเป็นเมียหลวงเนอะ
เห็นไหมคราวหลังจะไม่รอดแบบนี้นะอะไรแบบนี้

ประมาณนั้นเราก็จับใจความได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นกิ๊กกับสามีเขาอะไรแบบนี้
แต่ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดฝ่ายผู้ชายที่เป็นคนต้นเรื่องหนีหายไปแล้วนะครับ
อธิบายแบบนี้ว่าจริงแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอพระพรมนะฮะจังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่ที่มันเป็นข่าวเพราะอะไรลูกสาวของผู้หญิงในภาพในคลิปนี้เขาบอกว่าคดีมันไม่คืบหน้าเลยผ่านไปเป็นเดือนแล้วนะฮะ
ที่มันเป็นข่าวเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวจิมรสาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นลูกสาวของคนเจ็บ ร้องเรียนว่าแม่เธอถูกผู้หญิงคนหนึ่งทำร้าย คือแม่เธอก็เป็นแม่ม่ายเหมือนกัน ครับ
ชื่อว่าจิราวันอายุสามสิบเก้าถูกผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าแข้งอายุห้าสิบห้าก็เป็นแม่ม่ายเหมือนกันบุกเข้าไปทำร้ายในรีสอร์ทแล้วพาลูกสาวกับลูกเขยไปด้วยเหมือนไปรุมอะไรประมาณนั้น นะ
ไปถึงจับแม่เธอแก้ผ้าแก้ผ่อนรุมกระทืบรุมตีจนกระโหลกศีรษะแตกร่างกายช้ำบวมแล้วอันนี้ลูกสาวของผู้เสียหายบอกว่าถูกฝ่ายนั้นใช้ด้ามไม้กวาดแทงเข้าไปที่อวัยวะเพศของแม่เธอด้วย
จนอวัยวะเพศข้างในมันฉีกขาดถูกหามส่งโรงพยาบาล ปัจจุบันแผลยังไม่หายดียังติดเชื้อยังไม่ฟื้น ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
หมอบอกลูกคำเดียว ทำใจนะ แม่อาการหนักแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นผ่านไปเป็นเดือนแล้วคดีไม่คืบหน้าก็เลยเอาคลิปนี้ออกมาขอความเป็นธรรมอีกครั้ง
ลูกสาวของคนเจ็บข้องใจที่ว่าทำไมฝ่ายคู่กรณีเนี่ยไปให้สัมภาษณ์สื่อช่องนึง พูดว่าไม่ได้ทำอะไรแม่เธอเลย เปิดประตูเข้าไปก็เห็นผู้หญิงคนนี้ล้มลงไปนอนกับพื้นแล้ว นะฮะแต่ขอถามคำนึงว่าแล้วตอนไปประจานชาวบ้านนะที่ผู้หญิงที่ชื่อแข้งไปบอกว่าทำกับแม่เธออย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
ถ้าไม่ทำร้ายจริงทำไมแม่อยู่ในสภาพนั้นนะ ทำไมแม่กะโหลกศีรษะร้าวทำไมอวัยวะแม่เธอถูกของบางสิ่งบางอย่างทิ่มแทงเข้าไปล่ะ เพราะแม่เธอไม่มีโรคประจำตัวทำไมสภาพแม่เป็นแบบนี้ อะไรแบบนี้นี่นะฮะทีนี้ทีมข่าวเราเนี่ยได้หลักฐานก็คือเป็นกล้องวงจรปิดในรีสอร์ทที่เกิดเหตุ ไปเจอนี่ครับ รถ Fortuner ใช่ ค่ะ สีดำคันนี้ผู้ชาย

สาวเนี่ยขับรถกระบะเข้าไปสมทบด้วยนะคนเสื้อลายดอกสีแดงนี่คือเจ้าของรีสอร์ทนะเหมือนมาดูเหตุการณ์ที่มัน
เกิดขึ้นแหละส่วนนายภัยบูลเนี่ยสักพักหนึ่งขับรถออกไป
เหมือนจะรู้ว่าอ้าวลูกกับเมียมาขับรถเนี่ยถอยออกไปแล้วครับ
แล้วก็ไม่กลับไปดูฝ่ายหญิงคือจิมราวัลซึ่งอยู่ในห้องเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมเขาเป็นอย่างไรคือฝ่ายผู้ชายขับรถออกไปเลยครับ
ครับนี่ฮะออกไปเรียบร้อยแล้ว แมนมากเลยนะฮะ นี่แมนมากเลย
เจ้าของรีสอร์ทก็ไปยืนอยู่หน้าห้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะเห็นว่ามีคลิปของนางแข้งเนี่ยเหมือนกำลังจะโมโห
แล้วก็เดินเข้าเดินออกโทรตามอะไรบางคนพยายามจะเรียกคนในห้องออกมาแต่ไม่ออก
ผ่านไปเป็นชั่วโมงเหมือนทำท่าว่าจะมีการเปิดประตูเข้าไป
แล้วบางช่วงบางตอนก็เหมือนเห็นนางแข้งเนี่ยเดินไปหาด้ามไม้อะไรบางอย่าง
แต่เหมือนลูกเนี่ยห้ามเอาไว้อืม
แล้วก็มันก็สอดคล้องกับที่ลูกสาวคนเจ็บบอกว่าไอ้ด้ามนั้นคือด้ามไม้
กว่าที่โดนแทงเข้าไปในอวัยวะของแม่เขานั่นแหละนะฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วก็มีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
คือถ้าเกิดว่าไปดูคลิปต้นเรื่องตอนแรกเนี่ย
ถึงแม้ว่าฝั่งเมียหลวงจะปฏิเสธว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
สภาพสะบักสะบอมแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ
แต่ว่าในคลิปเนี่ยสักครู่เนี่ยได้ยินไหมคะ
ที่เมียหลวงพูดเนี่ยทีหลังมึงไม่รอดแบบนี้นะ
คือลักษณะชุดคำพูดแบบนี้มันเป็นการอาฆาตมาตร้าย
ผัวเพื่อนมากเกินอะไรอย่างเงี้นะฮะ ไม่ตายก็บุญแล้ว
อะไรลักษณะแบบนี้ค่ะทีนี้เรามีโอกาสไปสอบถามเจ้าของรีสอร์ทนะคะ
บอกว่าวันเกิดเหตุภายในห้องไม่พบร่องรอยหรือว่าคราบเลือดอะไร
ที่จะบ่งชี้ว่ามีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นและภายในห้องก็ไม่พบไม้กวาด
หรืออาวุธภายในห้องทางรีสอร์ทเองก็ไม่ได้เก็บไม้กวาดไว้ในห้องพักด้วย
อันนี้เจ้าของรีสอร์ทบอกนะคะ
หลังจากเธอคอยสังเกตมาอยู่สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงดังโครม
พอหันไปดูฝ่ายเมียหลวงก็พังประตูเข้าไปค่ะอันนี้เจ้าของบอกนะฮะ
เจ้าของรีสอร์ทบอกทันทีที่เธอวิ่งตามไปดูก็เห็นว่าลูกของเมียหลวงเนี่ย
พยายามดึงตัวเมียหลวงเนี่ยออกมาไม่รู้ว่ามีการตบตีหรือไม่
อย่างไรก่อนหน้านี้ขณะที่หญิงสาวที่อยู่ในห้องพักเนี่ย
นอนอยู่สภาพเปลือยกายค่ะมีผ้าขนหนูคลุมตัว
อาการคล้ายกับคนเป็นอำมพลึกลุกไม่ได้แล้วนะคะ
ตอนนั้นเชื่อว่าอาจจะลื่นล้มแล้วไม่สามารถช่วยตัวเองได้หรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านั้นนายภัยบูลก็เคาะเรียกห้องหลายต่อหลายครั้งแล้ว
ไม่มีใครเปิดนะคะขณะที่นางแข้งบอกว่าวันเกิดเหตุ
แข้งนี่คือเมียหลวงนะวันเกิดเหตุพยายามที่จะไปเคาะห้อง
แต่คนในห้องเนี่ยเงียบก็เลยให้ลูกพังประตูเข้าไป
พบว่าคนเจ็บนอนอยู่กับพื้นแล้วนะคะ
น้ำลายฟูมปากสภาพอย่างที่เห็นในคลิป
ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายนางสาวจิราวัล
เพราะไม่ได้สัมผัสโดนตัวแม้แต่น้อย
ก็ยืนยันว่าภายในห้องไม่มีอะไรที่เป็นแท่ง
หรือเป็นลักษณะเป็นไม้กวาดนะฮะ
อีกทั้งในที่เกิดเหตุก็ไม่มีคราบเลือด
ไม่มีร่องรอยบริเวณอวัยวเพศ
แต่ในฐานะผู้ถูกกล่าวหาก็พร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหายนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของโทรศัพท์ของคู่กรณีที่เสียหาย
แต่ทรัพย์สินอื่นเธอไม่ได้แตะต้องเธอบอกแบบนี้นะคะ

ส่วนการช่วยเหลือเยียวยาแม้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สรุปเรื่องของคดี
ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือตามความเหมาะสม
อยากให้ทางครอบครัวฝั่งคู่กรณีออกมาพูดความจริง
แต่คราวนี้เรื่องแบบนี้การทำร้ายร่างกายนะคะ
ตอนนี้คนเจ็บอยู่ในมือหมอแล้ว
หมอต้องชนสูตรนะฮะต้องตรวจสอบนะฮะ
ต้องพิสูจน์ให้ได้ เอาผลการตรวจออกมาเลย
ว่าผลของการตรวจเป็นยังไง

ทำไมนางแข้งซึ่งบอกว่าเป็นภรรยาของนายภัยบูลถึงตามไปเจอที่นี่ล่ะ
นะคะแล้วก่อนที่จะออกจากบ้าน
นายภัยบูลไปขอเงินห้าพันบาทจากเมียหลวง
และเมียหลวงก็สงสัยจะไปทำไมดูท่าทางลุกลี้ลุกรนนะฮะ

สะกดรอยตามมาแล้วสุดท้ายมาเจอ

นะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็พูดไม่ตรงกันก็ว่าไปตามหลักฐาน
แต่สิ่งที่มันสามารถบอกได้คือผลการตรวจร่างกายของผู้เสียหาย
ใช่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์สำคัญที่สุดนะณตอนนี้นะ